ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

นางกลับมาพร้อมกับเสียอ้วน

เหรอ สำหรับนะคะแฟนๆที่อยู่ลอนดอนนะ

คุณมดดำนิสัยดีขึ้นหรือยังคะ ทำไมอะ

เขาถามคำถามแรกคือคุณมดดำนิสัยดี ไม่มีวัน

ทำไมอะ อันนี้เขาเขาชอบจริงจังมาก เขาเอาขวดใหญ่กับ ชอบจริงจังฉันกินทุกวัน
ก็ลองเป็นของคนอื่นมาตั้งสิเราไม่ใช่ของ

ใช่ของกึ้งดิเขาจะกินไหมถามเอางี้ดิ
กว่า โอ้โหขนหน้าแข้งนี่กึ้งทั้งนั้น โอ้โห จริงกับพี่มด ผ่าท้องออกมานี่ขนหน้าแข้งเพียบ
นี่ผลหวยออกอะไร เอ้ามาฟังเลข
สลากินแบ่งหน่อยนะที่ออกมานะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ห้าแปดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ยังมีเอ่อเลขหน้าสามตัวหกเจ็ดศูนย์
สามสี่ศูนย์เลขท้ายสามตัว
แปด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง แล้วก็เลขท้ายสองตัว
หนึ่งศูนย์ ถูกกิน ถูกไหมคะ
ถูกกิน หนึ่งหนึ่งเจ็ด ซื้อมาหลายฉบับมากเลย

มีเมื่อวานนั้นมีแปดเก้าในกล้วยอะ แปดเก้ายังพอ
ไม่มีอะไม่เห็นใกล้เคียงเลย ไม่ใกล้เลยไม่เฉียดเลยเนาะ
หลังเราแม่นไม่ค่อยถูกเนอะไม่ถูกเลยเหรอ
เอามาเรื่องนี้ก่อนนะฮะตอนนี้นะครับ
เสียอ้วนเนี่ยนะครับถูกจับได้แล้วนะครับ
สำหรับทางคุณแม่ของน้องสปายกับน้องฟอสก็บอกว่า

เขาหาว่าโอโหสิไหมตอนนี้เขาโอโหสิแล้ว
ก่อนหน้านี้ไม่ให้แต่ตอนนี้เขายอมอโหสิให้แล้วนะครับ
ความคืบหน้านะครับคดีคนร้ายยิงทางน้องสปายอายุ ยี่สิบ ปี
แล้วก็น้องฟอสนะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปี
หนุ่มสาวชาวกาลสินเสียชีวิตที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดนะครับทางการกัมพูชาสามารถจับกลุ่มในปัญญายิ่งดัง

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่เป็นมือยิงแล้วก็จ้างวานฆ่าทั้งคู่
ได้ที่บริเวณชายแดนระหว่างประเทศกัมพูชากับประเทศเวียดนาม
ซึ่งวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ทางการกัมพูชา
จะควบคุมตัวเสียอ้วนส่งมาที่กรุงพนมเปญ
และจะเดินทางไปประสานงานรับตัวกลับมาดำเนินคดีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ความคืบหน้านะครับผู้สื่อข่าวได้มีการเดินทางไปที่บ้านของน้องฟอส
แล้วก็สปายที่บ้านนาตานนะครับอยู่ที่กาลสิน
เพื่อพูดคุยกับครอบครัวหลังทางการกัมพูชาสามารถจับกลุ่มเสียอ้วนได้แล้ว
โดยบรรยากาศที่บ้านก็มีเพื่อนบ้านมาคอยให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
โดยครอบครัวนะครับได้นำภาพในกรอบรูปมากอดเพื่อทำการบอกกล่าวลูกด้วยนะครับ
นางจอมศรีอายุสี่สิบสามปีเป็นแม่ของน้องฟอส
บอกว่าทราบข่าวว่าสามารถจับเสียอ้วนได้แล้ว
ซึ่งทราบจากทางทีวีพอรู้ข่าวดีใจมาก
ที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับสามารถช่วยติดตาม
สามารถจับกลุ่มเสียอ้วนได้ที่ประเทศกัมพูชา
ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของน้องฟอสด้วย
ตนจึงอยากขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ช่วยจับกลุ่มเสียอ้วนได้
ตนอยากถามเสียอ้วนว่าน้องทำอะไรผิด
ทำไมนะฮะจึงอยากถึงทำแบบนี้ทำไมต้องฆ่าน้องด้วย
รู้หรือเปล่าว่าครอบครัวเนี่ยตอนนี้ทุกข์ทรมานขนาดไหนนะครับ
แต่ถึงยังไงก็ขอให้เสียอ้วนนั้นได้รับโทษ

ในความรู้สึกของตนเองขออโหสิกรรมให้
ชาติหน้าฉันใดก็อย่ามาเจอกันอีกเลย
ไปที่บ้านของน้องสปายนะครับ
ไปเจอคุณแม่วันเพ็ญแม่ของน้องสปายบอกว่าทุกค่ำคืนเนี่ย
ขณะที่ตัวเองกำลังนอนอยู่นะครับก็ต้องตกใจตื่น
เพราะว่ามักจะได้ยินเสียงทางน้องสปายเนี่ยมาร้องไห้
ร้องไห้อยู่ข้างตลอดเวลาเหมือนกับจะบอกว่าทั้งสปายกับฟอสเนี่ยมาด้วยกัน
เหมือนมาถึงมันจะบอกว่ามาด้วยกันนะ
ตายพร้อมกันเหรอเนอะ ตายพร้อมกันเลยนะครับ
ส่วนช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะฮะขณะที่นั่งอยู่ที่บ้านได้ยินเสียงกระจกดัง
เหมือนมีคนเอาหินเนี่ยมาปลาใส่ ก็เลยเดินเข้าไปดูพบว่าลูกแก้วของน้องสปายเนี่ย
หล่นลงมา ลักษณะเหมือนจะมาบอกว่าเนี่ยจับเสี่ยอ้วนได้แล้ว ว่างั้นนะฮะ
แล้วจริงแล้วยังมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายนะครับที่หลายคนที่บ้านของน้องทั้งสองคนเนี่ย
เขารู้สึกว่าเขาสงสัยอย่างเช่นว่าอยู่ดีๆเดินออกไปเนี่ยเสียงรถเนี่ย มันสตาร์ทเองแล้วมีแอร์เปิด เสียงมอเตอร์ไซค์ดังเองอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อวานนี้หายหายหายหายหายไม่โบราณ
นั่นไงมีการต่อมีการต่อมาบอก

มีการเอาปูนมาต่อฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงเหรอ จริงๆ

ฉันก็บอกตอนเขาจูบกันมันก็แตก

แต่ก็หวยมันก็ไม่ออกอย่างที่นางบอกจริงนั่นแหละ

นางเอ็กซเรย์ฉันเห็นฉันเห็น

เออนะเอาละครับแต่ทั้งไงก็

แล้วก็จับได้ครบด้วยทั้งหมดหกคนด้วยกัน
ต้องนั่งอย่างนี้ก่อน

นี่ไง เห็นไหมล่ะแต่เวลานางอ่านนางแน่นอนเนาะ
เอานี่หน่อยแม่ค้าขายข้าวหมากวันนี้
พี่มันเป็นอะไรไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ข้าวหมากหลายคนยุคนี้หากินยากแล้วเนาะ

ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นนะฮะไม่ใช่ที่กรุงเทพด้วย
บุรีรำบุรีรำมันจะขายข้าวหมากได้สักกี่บาท
เจ้าหน้าที่สรรพสามิตรเนี่ยก็จับกลุ่มในข้อหาจำหน่ายเหล้าสาโท

อยู่ดีคุณป้าก็บอกชาตินี้เขายังไม่มีเงินเก็บ
เขาแบบว่าทำงานเนี่ยพอเลี้ยงเช้า
เป็นแม่ค้าขายของ ขายขาย

ในที่สุดลดให้เขาเหลือหมื่นบาท
ชีวิตตัวเองเนี่ยกำไรที่ได้ขายของเนี่ย
วันหนึ่งได้ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
รู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ชาวบ้านคนหนึ่ง

แล้วก็เรียกได้ว่าตัวเองหาเช้ากินค่ำ

ร้อยบาทนี่คือถือว่ารวยแล้วนะ
วันนี้นะฮะกรมสรรพสารมิตรเนี่ยนะครับ

ตามที่ระบุในข่าวมีอาชีพขายข้าวหมากเนี่ย

เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยเจ้าหน้าที่สรรพสามิตเนี่ยนะครับได้รับแจ้งจากราษฎรว่า
มีการจำหน่ายสุราแช่เพื่อดื่มกินที่ตลาดคลองถมสี่แยกไฟแดง
ตำบลกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบพบคุณยายดังกล่าวเนี่ย
มีสุราแช่บรรจุถุงพลาสติกขนาดถุงละหนึ่งลิตร
จำนวน สิบเอ็ด ถุงรวมแล้วก็ สิบเอ็ด ลิตรนั่นแหละ
จึงมีการจับกลุ่มคุณยายพร้อมของกลางที่เป็นสุรา
มีได้มีการจับกลุ่มข้าวหมากที่เป็นข่าว

คือคุณยายต้มเหล้าเอง คือตอนแรกเราเข้าใจว่าหน้าตาถุงเนี่ยเป็นข้าวหมาก
บางคนบอกไปจับเขาทำไมเขาขายเพราะว่ามันจะได้สักห่อละกี่บาท

แต่สิ่งที่เขาไปจับคือนี่แหละเหล้า

แจ้งข้อหามีไว้ในครอบครองซึ่งสุราที่ผลิตโดยฝ่าฝืนมาตราหนึ่งห้าสามวรรคหนึ่ง
มีโทษฐานนะฮะมาตราหนึ่งเก้าสองเป็นเงินค่าปรับจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
อธิบดีกรมสรรพสามิตเนี่ยได้มอบนโยบายให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติมาตลอด
โดยว่าให้เข้าไปให้คำแนะนำหรือคำปรึกษากับชาวบ้านเขาซะ
เพื่อให้เขามีความรู้ความเข้าใจถึงการดำเนินการตามกฎหมาย

อย่างไรก็ได้ประเด็นข่าวเนี่ย
มันก็น่าจะมีเจตนาที่ไม่ดีที่ทำภาพลับขององค์กรรัฐบาลเสื่อมเสียหรือเปล่า
ว่าวันนี้คนเราทำไมไปขูดรีดภาษีแม้กระทั่งกับคนขายข้าวหมาก อะไรแบบนี้

แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้นี่มันก็อาจจะไม่ได้เข้าข่ายข้าวหมากไหม

มีส่วนผสมแต่เมื่อกี้นี้ในถุงอะ
มันเป็นน้ำเลยไงมันไม่ได้มีตัวข้าวอยู่ข้างใน
ทีนี้เอาตรงมันก็จะมีคำถามอีกคำถามหนึ่ง

แล้วก็ที่เขาจะมาขายแบบว่าจริงแล้ววันนี้สิบเอ็ดถุงเนี่ย

ความเดือดร้อนของประชาชนคืออะไรคือ

ในทางการเขาถือว่าเยอะสิบเอ็ดถุงสิบเอ็ด

ว่าตัวเองถูกสรรพสามิตรเรียกปรับ ห้าหมื่น

สุดท้ายเนี่ยก็ยอมต้องยอมจ่ายค่าปรับหมื่นหนึ่ง

ทีนี้ประชาชนหรือว่าสังคมเห็นก็
เอ๊ะทำไมสัมสามิตถึงได้มีการไปปรับไอ้ ข้าวหมากขนาดนี้มันแพง เรียกเก็บเงินแบบนี้อืม

แต่ในมุมของคุณยายเองเนี่ยเขาได้มีการพูดออกมาอีกนิดหนึ่งบอกว่า

แกเอามาเป็นหัวเชื้อทำข้าวหมาก
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไป ได้อีก ก็ใช่อีก อืม แกก็ ว่าอย่างนั้นขึ้นมาอีก คือตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้อะไรมันจริงชัดแน่แท้ยังไง
คือก็เป็นไปได้ว่าที่แกจะต้องเอามาเป็นหัวเชื้อเพราะฉะนั้น

มีคนบอกว่ายายพูดไม่หมดและแม่ค้าแถวนั้นเป็นคนแจ้ง
เขาทำตามกฎหมายแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
เขาก็มีใบค่าปรับมาให้เลยนะว่า
ต้องจ่ายจริง เอาเข้ารัฐจริง

แอบเข้ากระเป๋าไม่ใช่ถูกไหมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่

ประกาศไปเลยโอ้ยวินาทีนี้ใครจะกล้าเข้ากระเป๋าล่ะ

แต่มันก็มีประเด็นคือเรื่องนี้มันเป็นประเด็นดราม่ากลับไป

อย่างเช่นว่าทำไมตอนแรกบอกห้าหมื่นถูกไหมฮะ

ทำไมถึงลดได้ แล้วทำไมลดได้เหลือหมื่น

มีการตั้งคำถามว่าคุณยายแกก็ขายได้วันละห้าบาท
แล้วทำไมจะลดให้แกเหลือสักสามพันได้ไหม

หรือพันเดียวไปไว้ตักเตือนกัน
หรือมันอยู่ที่เจตนาอะไรอย่างนี้ด้วยไหม

ค้าเป็นคนจ้าง ปรับสูงสุดคือห้าหมื่น

ไปแจ้งว่าคุณยายเขาขายอันนี้ เอออืม

แต่มันก็คือถ้าสมมุติคนมองอีกทีนึงก็คือวิถีชาวบ้าน
ที่เขาต้มเหล้าต้มอะไรเข้ามาอยู่แล้ว
ทำให้ใช่ไหมทุกวันนี้ต่างจังหวัดเธอต้มไหม
หรือมันเป็นอย่างนี้ไหมต้มในการกิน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

สพนปลือนะคะจังหวัดชนบุรี
ก็บอกว่าหลานสาวตนเองถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
ภายในร้านสะดวกซื้อ๗๑๑ ซอยเขาตาโลหนึ่งทับสอง
นางเพ็ญศรียายของน้องอลิสก็บอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ช่วงก่อนเกิดเหตุฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ถนนลื่น
ตนแล้วก็หลานกำลังที่จะเดินข้ามถนน
จังหวะนั้นมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งค่ะ
ขับขี่มากันสองคนปรากฏว่ารถล้ม

ตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้ทราบว่าตัวเองเป็นต้นเหตุหรือว่าอะไร
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อกับหลาน

ปรากฏว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งอายุประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี

ด้วยการจับแขนแล้วก็เหวี่ยงให้ล้มลงไปกิ้งกับพื้น
ปรากฏว่าน้องเขาเนี่ยศีรษะเขาได้รับบาดเจ็บ

แบบว่ามาพากันยื้อแยกทั้งสองฝั่งออกจากกันนะคะ
ที่สำคัญอีกทั้งยังถูกข่มขู่ด่าทอ

หลังเกิดเหตุ โกรธมากใช่ไหม

ตัวคุณยายเองก็พาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ก่อนจะเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์เรื่องดังกล่าวนี่แหละ
ซึ่งร้อยตำรวจเอกรมรันก็บอกว่าเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วแล้วก็ไปเช็คกล้องวงจรปิด

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็จะดำเนินคดีต่อไป

ใครกันลูกภูมิกับดังถวายกล้วยเกสนั่นสวนลุม

เรื่องจริงเหรอเขาบอกไม่จริงนี่
วันนี้ทางกรุงเทพก็ออกมายืนยันแล้วไม่มี
ลูกผู้กำกับดังถวายกล้วยเกรดสนั่นสวนลุม
เดี๋ยวค่อยไปคุยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมาว่ากัน

เรื่องน่าสลดที่เราอ่านข่าวนี้กันมา
บ่อยมากจริงเกิดเหตุนี้อีกแล้วนะคะ
ลูกวัยสามขวบตายคารถนักเรียนเลย

ปัตตานีเนื่องจากคนขับรถอีกแล้วนะคะ
จากกรณีเกิดเหตุสลดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานี

กรณีคนขับรถรับส่งนักเรียน

ทะเบียนนหนูขอไข่หนึ่งหกหนึ่งสองนราธิวาส
เป็นรถรับส่งนักเรียนเดินทางไปรับนักเรียนตามบ้าน
ในพื้นที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
เพื่อจะไปส่งยังโรงเรียนบำรุงมุสลีมีน

นักเรียนที่อยู่ภายในรถสิบคนเนี่ย

จนกระทั่งช่วงเย็นค่ะแม่ของเด็กนักเรียนวัยสามขวบ
เดินทางมาที่โรงเรียนเพื่อจะมารับลูกเนี่ย
แต่ปรากฏว่าครูประจำชั้นอนุบาลที่ลูกเรียนบอกว่า

ลูกมากับรถโรงเรียน
ครูก็เลยโทรศัพท์ไปหาครูผู้ช่วย
ซึ่งเป็นภรรยาของคนขับรถที่มากับรถตู้เนี่ยนะคะ
คือไปเปิดรถตู้ดูว่าข้างในเนี่ยน้องยังอยู่หรือเปล่า

ปรากฏเห็นภาพที่น่าสลดมากจริง

บอกว่าลูกอยู่ในสภาพเสื้อผ้าเลอะทั้งตัว

มีเลือดไหลออกมาทางจมูกเนี่ยนอน อยู่ที่พื้น ด้านหลัง เขาหายใจไม่ออก ใช่ไหม

เพราะว่าพอนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี
ชนสูตรเลยบอกเลยว่าเด็กเสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจ

แล้วน้องเพิ่งอายุสามปีสี่เดือนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งเอง

คือตัวของเอ่อ

ก็คือนายอาฮามะสารองเองอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนขับรถก็มาแสดงตัวเพื่อแจ้งข้อเก่าหา

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็โดยประมาทนี่แหละ
พร้อมกับทำการสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีต่อไป

ซึ่งภรรยาของเขาจะนั่งมาด้วยเป็นครูผู้ช่วยที่โรงเรียนโรงเรียนนี้แหละ
แต่วันเกิดเหตุเขาไม่ได้มา

หลังจากที่รับนักเรียนในพื้นที่แล้วก็มาส่งที่โรงเรียน
ผู้ต้องหาคือก็คือคุณอาฮามะเนี่ยนะคะ
ก็เลยขับรถมาจอดไว้ที่ริมถนนหน้าโรงเรียน
ก่อนที่ตัวเองจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไป
โดยที่แบบเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่มีแบบเด็ก
แต่เด็กก็ช่วยตัวเองไม่ได้อะเนาะสามขวบ
วบเองอะนั่นแหละค่ะ นะครับ

บอกว่าจริงแล้วเนี่ยหัวเชื้อข้าวหมากจะเป็นก้อน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสาโทนั้นเป็นน้ำ

ทำไมไม่เตือนเขาก่อนถ้าทำอีกแล้วค่อยจับ
อันนี้ไม่ได้เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็ยืนยันมาบอกว่า
ต้องทำตามข้อกฎหมายเตือนไม่ได้
ต้องถ้าเกิดทำอย่างนี้ต้องจับถือว่าผิดนะครับ
ไม่งั้นเจ้าหน้าที่ถูกว่าเองด้วย

ครับไปถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
พ่อไปหลงป่าภูพาล
ลูกเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่คุณผู้ชมครับ
คาดว่าวิญญาณของศัตรูเนี่ยกักตัวไว้ไง

ตัวบอกว่าทำให้มองไม่เห็นไง
ศัตรูที่ไหน ผีบังตาน่ะนะ นี่ไงครับ นั่นไงเพราะว่าอย่างนั้น
จากเหตุการณ์ที่นายสมภูลนะฮะอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านชัยวานนะฮะอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรี
อยู่ที่กรสินนี่แหละครับพลัดหลงกับกลุ่มเพื่อนบ้าน
ขณะเข้าไปเก็บเห็ดในเขตอุทยานแห่งชาติภูพาล
ใกล้กับหมู่บ้านนาคำกลางนะครับอยู่ที่สกลนคร
แล้วก็ศูนย์หายไปตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ทั้งนี้นะครับแม้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
จะพยายามระดมกำลังช่วยเหลือตลอดห้าวันนะครับ
แต่ยังไม่พบตัวแม้จะเพิ่มการค้นหาทางอากาศ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเฮลิคอปเตอร์สองลำด้วยนะครับ
จากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็กองบินตำรวจในการบินสำรวจ

ความคืบหน้ากรณีนี้นางสาวปิยวัลภูมองชัยนะฮะ

ที่เดินทางมาปักหลักติดตามหาพ่อของตัวเอง
ที่กองอำนวยการได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่า
ยังเชื่อมั่นเหลือเกินว่าผู้เป็นพ่อนั้นยังคงมีชีวิตอยู่
แต่ถูกวิญญาณศัตรูเก่ากักตัวไว้

ทำให้เจ้าหน้าที่ทีมค้นหามองไม่เห็น
แล้วก็จะได้ทำการปล่อยตัวมันไม่ช้าเขาเชื่ออย่างนั้นไม่ตาย
นี่การติดตามการค้นหาในสมคูณหรือว่าลุงก้อยนะครับ
เริ่มตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ศูนย์อำนวยการค้นหาผู้สูญหาย
บ้านนาคำกลางตะบนสร้างค้อนะครับที่สกลนคร
พันเอกธเนศจุนนยางนะครับท่านเป็นรองพบมธบ
ได้มีการชี้แจงรายละเอียดภารกิจนะฮะให้กับชุดค้นหาสิบชุดด้วยกัน
ก่อนที่จะเริ่มปล่อยแถวเข้าไปยังพื้นที่
โดยภารกิจในวันนี้นะครับยังคงอยู่ในพื้นที่ หกสิบ ตารางกิโลเมตรเช่นเดิม
แต่ให้เน้นค้นหาในจุดลับตาตามซอกผาหลืบหินหรือว่าถ้ำโพรงนะครับ

นอกจากนี้นะครับยังได้มีการเตรียมชุดค้นหาพิเศษ สามสิบ นาย

รวมถึงลุงทองใจซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะฮะ
ที่เข้าไปกับลุงสมภูลนี่แหละเป็นคนสุดท้ายที่ได้เห็นลุง
ตอนเข้าไปเก็บเห็ดนะครับก่อนที่จะพัดหลงกันไป
แล้วลุงสมภูลเนี่ยนะฮะหายตัวไป ลุงสมภูลเนี่ยหายตัวไปนะครับ
โดยทีมงานชุดนี้จะรับภารกิจนะฮะค้นหาอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง
หายไปหกวันแล้วอะหกวัน

วันนี่นะเขามีการทำพิธีเปิดป่าเปิดฟ้ากัน
เชื่อไหมว่าเขาบอกว่าพอจุดทูปปุ๊บทำพิธีฟ้าเปิดปื๊ดเลย

ฟ้ามันเออแต่พายุเข้านะตอนนี้มันน่าจะเป็น
เขาบอกตอนแรกมันครึ้มอยู่นะพอไปไหว้ฟ้าเปิดเลย

วันนี้ชาวหาดใหญ่นะเมืองหาดใหญ่เกิด
หมอกควันหมอกหมอกควันปกปกคลุมกันแบบอย่างหนาแน่นเลยนะทำให้ท้องฟ้าเนี่ยสลัวเป็นเป็นแบบว่าอย่างนี้เลยคุณดู เป็นเมืองหมอกอะ แต่บางคนบอกอุ้ยสวยงามเหมือนอากาศยามเช้าไม่ดีเลยนะฮะ เป็นเหมือนเป็นหมอกหมอก

ณตอนนี้เริ่มส่งผลกระทบกับหลายจังหวัด
ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอีกครั้งนะฮะ
ในปีนี้ถ้าสมมุติคุณมองจากภาพมุมสูงจากยอดเขาคอหง
นี่คืออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขาเนี่ย
เห็นปริมาณหมอกควันที่ปกคลุมตัวเมืองหาดใหญ่
ทั้งเมืองค่อนข้างจะหนาแน่นมากนะครับ
แล้วก็ท้องฟ้าหลัวจากปริมาณม่านหมอกควันที่ปกคลุมอยู่ในอากาศ
คุณภาพอากาศของหาดใหญ่ตอนนี้
เขาบอกเลยว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกินสิบไมคอน
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ไมครอนกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ซึ่งถ้าปริมาณขนาดนี้มีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วนะฮะ
แล้วก็ยังไม่เกินค่ามาตรฐานคือค่ามาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอน นะฮะกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ในขณะที่สารมลพิษทางอากาศที่ตรวจพบเกินมาตรฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฝุ่นละอองเนี่ยขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมคอนเนี่ย
พบว่าค่าระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบสาม ไมครอนกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

แต่เอาจริงถ้าสมมุติจะพูดเนี่ยคือไอ้สิ่งที่เขาตั้งมาตรฐานคือหนึ่งร้อยยี่สิบถูกต้องไหมครับ ครับ

แต่ค่ามลพิษก่อนดีกว่า
เอาค่ามลพิษตรวจสอบจากอากาศ
ถามว่ามันอาจจะยังไม่เกินค่ามาตรฐานคือถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ
แต่ค่ามลพิษมันเกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าไอ้ตรงนั้นที่ตามมาด้วยคือฝุ่นละออง
ข้อมูลสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สิบหกสงขาระบุว่า
ขณะนี้สามจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากหมอกควัน
ก็ประกอบไปด้วยนะฮะสงขาสตูนยะลา
สงขาเป็นผลมาจากจุดฮอตสปอต
หรือจุดที่เกิดไฟไหม้บนเกาะสุมาตา
เมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง
จึงทำให้เกิดหมอกควันปกคลุมในหลายจังหวัดของภาคใต้
ภาพรวมของสถานการณ์ก็น่าจะแนวโน้มดีขึ้น

เนื่องจากจุดฮอตสปอร์ตของบนเกาะสุมาตราเนี่ย
เริ่มลดลงแล้วล่ะคือจุดไฟ
สำหรับการดูแลสุขภาพงดการออกกำลังกายนอกบ้าน

แล้วก็ผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจโรคหัวใจ
ผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์หรือเด็กเนี่ย
ไม่ควรจะแบบว่าออกมารับมลพิษ
หรือไม่ต้องแบบรักสุขภาพวิ่งจ๊อกกิ้งไม่ต้องนะฮะ

แล้วก็อย่าลืมว่าตอนนี้มันมีเอฟเคพอสมควร
สาโทนะที่อยู่เชียงใหม่เขาเรียกน้ำขาว
เออฉันเห็นเขาขาย เป็นการหมักนะฮะจากยีสต์
เขาขายกันเนอะแองจี้เนอะเขาขายตามหลัง

ฉันเห็นเขาขายตามท้องถนน ข้าง เขาตั้งไปแบบ

สามารถทำแบบว่าขายของได้แบบว่า
มีเป็นขวดเป็นรสเดี๋ยวนี้เขาก็ปรับปรุงหลายรส
ฉันเห็นเขาขายตามตามทาง
มันแล้วแต่เป็นผลไม้ฉันยังเคยกินอุ้ยเมาเมาเธอสนุกมาก

ฉันไปเชียงใหม่ฉันกินอุ้ยรสจะตายมันเป็นมันมีลำยงลำไยมีอะไรอย่างเงี้ย

มันก็แบบว่า สองคนนี้ยังไงเนี่ยฮะ

แต่ว่ามีคนส่งไลน์เข้ามาเยอะนะ
บอกว่าเรื่องของรถตู้ที่หยุดเด็ก
เด็กหนูอ่านข่าวนี้มาตั้งแต่ทำทำรายการนี้นะบอกให้เลยนะน่าจะแบบ

เด็กมันอาจจะหลับหรือเปล่าแล้วก็นอนฟุบไปหรือเปล่า
มันเป็นไปได้หมดแต่อย่างนั้นต้องเช็คอยู่ดี

คุณคือคนขับรถสำหรับเด็ก
เพราะฉะนั้นเนี่ยความละเอียดรอบครอบต้องมีมากกว่าที่อื่น

ไม่ใช่เปิดดูเฉยนะฮะคุณต้องไปชะโงกดูเลยว่า
มีเด็กนอนอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย สำรวจในรถเลยเนาะ
เพราะคุณอยู่กับเด็กไม่ได้อยู่กับผู้ใหญ่ไงถูกไหม
ถ้าอย่างมดดำไปอยู่อย่างนี้ก็

ใช่แต่เด็กตัวจิ๋วเดียวเอง

ใช่เดี๋ยวบางคนก็บอกว่าใช้รถตู้บางทีมันแบบ
ลืมล็อกไม่ได้ถ้างั้นก็ ไปใช้รถสองแถวที่เปิดโล่งแต่ อืม
แล้วคุณลองคิดดูดิเด็กอายุสามขวบสองเดือนเนี่ยนะ
แล้วเวลาขาดอากาศหายใจออกไม่ได้
ทุลนทุลายขนาดไหนกระจกเนี่ยปิดหมด

แต่เด็กเนี่ยโอ้โหมันหมดทางช่วยเหลือตัวเองอะ
ไม่ได้อะ โอ้โห เอ้า เปิดไม่เป็นใช่ บ่อยจริงๆค่ะ นี่ไง อะนี่ไงจับชาวบ้านจับทำสาโอ้ยมากันเต็มเลยเรื่องสาโท เดี๋ยวช่วง
หน้าอัปเดตอาการคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์หน่อยนะฮะเข้า ไอ ซี ยู นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ อ้าวมาค่ะยังไงค่ะพี่ออฟอะพี่ ข่าวพี่ออฟฉันอยากนี่ไงนางเอกไป
เดียม ยี่สิบเก้า ถนนชัยพฤกษ์เนี่ยในวันเสาร์ที่ สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้ จึงต้องเลื่อนไปก่อนนะฮะยังไงทีมงานก็ ค่ะ
ทีมแพทย์เท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความ คลาดเคลื่อนใดๆหากมี
ความคืบหน้าจะแจ้งให้ทุกคนทราบอย่างเป็นทางการค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ เอาน้องพุทธน้องจุ๋ยนะฮะควงคู่ออกมาบอกเลิกแล้วล่ะว่า สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะฮะสำหรับ

หมายถึงว่ามั่นเช้าแล้วแต่งต่อเลยตอนกลางวันอย่างนี้เหรอ

แต่งเดือนเดียวทันธนากรกับยุ้ยจิรนันนะ

เอาเรือนหอให้เสร็จเนี่ยราคายี่สิบล้านนะฮะ
โดยทั้งคู่ตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับบ้านหลังนี้มาก
ช่วยกันซื้อของตกแต่งบ้านพวกเขาเองก็เห็นว่า

มีเลิกเรียบร้อยแล้ว มารีเบอร์เนอร์เหรอน้อง
มารีเบอร์เนอร์เขาบอกว่าตอนนี้ดังมากไง
ดังมากเลยจริงนะคะ เรตติ้งชนะไปแล้วนะ
สี่จุดกว่าชนะช่องสาม
นี่เลยเขาสวมวิญญาณของกัญญานะคะ
นางร้ายสุดแซ่บในละครเมีย สองพัน

ก็ออกมาเปิดใจถึงกระแสความฮอตของตัวเอง
ณขณะนี้รวมไปถึงกระแสข่าวเมาส์ร้าย
ก็บอกว่าดังแล้วเรื่องเยอะ
เลือกรับงานให้บรรดาขาเมาส์ได้มาแซ่บกันนี่ไง

คือที่ผ่านมามีแต่คนเข้ามาด่ากัญญาตลอด
ซึ่งมารีก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
คนดูเนี่ยดูอิงกับตัวละครขนาดนั้น

แล้วก็เข้ามาด่ามาด่าแบบไม่ระบุชื่อด่าลอย
หรือว่าด่าแบบไม่สมเหตุสมผลด้วยการใช้คำหยาบคาย
ซึ่งในส่วนนี้มารีก็ต้องขออนุญาตลบคอมเมนต์นะคะ

แถมบางคนเนี่ยก็ใช้วิธีการถ่ายภาพเท้าส่งมาให้

โดยไม่มีการระบุชื่อว่าเขาต้องการด่ากัญญา
หรือด่ามารีกันแน่น้องบอกอย่างนั้น
แต่ถ้าถามว่ามารีเนี่ยมีวิธีป้องกันหรือตั้งรับกับกระแสเหล่านี้ยังไงเอ่อ
คือว่าปกติมารีเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรพวกนี้อยู่แล้วมากกว่า

ชื่อของเรากำลังเป็นกระแสอยู่
ก็เลยทำให้มีประเด็นว่าพอดังแล้วก็เลยเลือกรับงานหรือเปล่า
น้องบอกว่างานเยอะขึ้นจริงค่ะแต่มารีก็ต้องบอกก่อนว่า
ถ้าจะให้รับหมดทุกงานมันก็คงไม่ไหว
ถึงเราจะทำอาชีพนี้ก็จริงแต่การรับงานแต่ละครั้ง

ของเราในเรื่องของการใช้ชีวิตจริงด้วยว่ามันตรงกับเราหรือเปล่า
ซึ่งมันก็คือเรื่องปกติเนอะมารีไม่ได้เรื่องมากอะไร
อาจจะเป็นคนง่ายด้วยซ้ำมีอะไรก็พูดกันตรง
แต่อันนี้มันจริงนะเพราะว่าจริงมันไม่ใช่ว่า

เบาหน่อยค่ะเบาหน่อยค่ะสำนึกไม่ทันนางบอกไง
แต่นางเป็นคนที่แบบไม่ค่อยรับงานอยู่แล้วนะ

อะไรอย่างนี้นะ จะทำอะไรก็ต้องดูอยู่แล้วเป็นธรรมดา นาง
คนที่แบบว่าช่วงที่แบบนางโดนด่าเยอะนางไปเลยนะ
คือไม่ใช่ว่านางจะมามีปัญหาตอนนี้

เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วคือไม่ได้เยอะแต่เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเลือก

ดังนั้นไม่ใช่สเปะสปะมีอะไรมาเขาก็รับไง

นางนะแฟนนางเด็กกว่านางนะเออ
แฟนนางเด็กกว่านางด้วยเนาะ

อย่าลิไปขโมยผัวชาวบ้านเขามากิน

ว้ายคุณขาจะเจ๊แทบตกเก้าอี้

เมื่อได้รับสายจากสาวน้อยนิรนามรายงานข่าวสด

เห็นพระเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงไทย
สถานะไม่โสด
เพราะว่าผู้ชายนะพระเอกนะ

แต่งงานมีครอบครัวที่น่ารัก
เป็นครอบครัวตัวอย่างก็ว่าได้

ผมรู้แล้วอุ้ยเนี่ยผมไม่ใช่ผมรู้ว่าใครแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่ทันไปไหนเลยพี่รู้แล้วเหรอ เอ้ยรู้กันหมดแล้ว ผมไม่รู้หรอก สารแหน่ทำเป็นรู้ หนีบเอานางเอก หนีบเอานางเอกที่เพิ่ง
เลิกกับไฮโซ นางเอกที่เพิ่งเลิกกับไฮโซ นางอีนี่ง่ายมากเลยอะ เขียนด้วย
นะหนูไม่รู้อะ อะไร เนี่ย นางเอก ที่เพิ่ง เลิกกับไฮโซไปหมาด ๆ หนุ่มต่อหนุ่มไม่รู้ นะมาทานข้าว พี่คน เดียวกัน หรือเปล่า คนเดียวกันหรือ เปล่าสองคนเนี้ย เหลือสามเหลือเหลือสองคนแล้วเหลือสองตัวเลือกมาช้อย
มาทานข้าวเขาปลาดิบ เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน ใช่เหรอ
แต่ไม่ยักบอกเดี๋ยวมีปล้ำ

เดี๋ยวใช่คนเดียวกันป่ะเนี่ย
ร้านอาหารญี่ปุ่น นี่ไงนี่ไง นี่ไง จริงป่ะ
กินข้าวเคล้าปลาดิบเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
แต่ไม่ยักจะบอกเดี๋ยวมีปล้ำ
หลายคนก็เข้าใจว่านางคบกับคนนั้นแต่จริงนางเลิกแล้วนางคบคนใหม่
เดี๋ยวก่อนงงหมดเลย

เอาอีก เธอ
ตลก อ้าวฟังจับ
ฟังต่อไหมกูจะ acting แสดงกันเยอะๆ เร็วเร็วเร็วเร็ว

แต่ภาพที่สายสาวน้อยรายงานมา
ทั้งคู่นั่งจ้องตากันอยากจะกลืนกินกันเลยทีเดียว

คงจะสิงร่างผนึกกำลังให้เป็นหนึ่งในร่างเดียวกัน

บอกว่าความสัมพันธ์แค่เพื่อนในวงการบันเทิง
หรือจะเป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้องที่เคยทำงานร่วมกันมา
ดูยังไงจะล้ำเส้นไปกันใหญ่มากโขอยู่
เอาเป็นว่า เจ๊รู้มาว่าก็อยากจะนำมาเป็นข้อคิดเตือนใจ เออ
ไม่อยากให้นางเอกผู้มากความสามารถ
นางเอกผู้มากความสามารถคนนี้
ต้องเปลี่ยนทิศทางมาเป็นบ้านสองมือที่สาม
ในชีวิตใครบอกได้คำเดียวว่า มันได้ไม่คุ้มเสียหรอกนะ
อย่าเอาชื่อเสียงที่ติดอุ้ย

อย่าเอาชื่อเสียงที่ติดลมบนมาปุ้ย

นะแล้วที่สำคัญเนี่ยเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยได้ยินมา
เอาเป็นว่าเปลี่ยนเส้นทางหน่อยนะ
มือที่สามในชีวิตใครมันไม่รุ่งหรอก
ถ้าข่มใจตัดใจกลับเส้นทางเก่าก่อนที่ข่าวจะเฉาโชว์
เช้าแล้วนะไปไกลกว่านี้
เจ๊ว่ามันเป็นเรื่องที่น้องนางเอกน่าจะทำนะ
ถือเป็นการเตือนสติก่อนปล่อยผ่านเรื่องบานปลาย
เพราะถ้าถึงวันที่ความรักแตกป๊อก

หัวเลยโอ้ย

ขอโทษนะขออ่านคอมเมนต์คนที่เข้ามาเขียนได้ไหม

ศาสนาคริสต์ประเทศเคนย่าเหรอ?

อะไรอะจะเป็น ผู้ หญิงคอควายชายคอควายหรือเปล่าเคยเล่นหนังด้วยกันผู้ชายนี่เห รอ

นางเอกสาวที่เพิ่งเลิกกับแฟนก็มี
แต่ว่านี่เคยมีข่าวแต่เขาไม่เคยมีข่าวเสียหาย

ตกลงทั้งหมดทั้งปวงคือพี่สองคนก็ไม่รู้ถูกป่ะ
มีคนบอกว่าเครียดหนักกว่าหวยกินอีกนะเนี่ย

มันเป็นเรื่องใหญ่เลย

ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เหมือนเขาไปกินข้าวแล้วก็ลงแอบลงสตอรี่เบาๆแบบแต่ก็ไม่ได้แบบ

แต่ว่าผ่านเคยเจอคุณเคยไปร่วมงาน

เอกมีลูกมีเมียที่น่ากินอยู่มีใครวะ
อืมแฮปปี้เลยแหละครอบครัวสุขสรรค์

เป็นพระเอก พักพักพักพักพัก พักก่อนแป๊บนึงขอคิดก่อนคุณผู้ชมงงไปหมดแล้ว

ก่อนพักก่อนคุยกันก่อนเดี๋ยว
ไปที่แอนนี่บลูก่อนเปิดปมตรวจดีเอ็นเอลูกแท้จริงแล้ว

เขาบอกอย่างนี้มีงานในวงการอีกครั้งนะฮะ
สำหรับซิงเกิลมัมคุณแอนนี่บลุ๊กนะครับ
เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่าหายตัวไป นะ

โดนคนมองว่าไปทำอาชีพที่ไม่สุจริต

ว่าเดินหน้าทำมาหากินเลี้ยงลูกอย่างเดียว
นอกจากนี้นะครับก็ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องราวของการเป็นซิงเกิลมัมแปด

ว่าสุดท้ายแล้วผลออกมาเป็นยังไง
งานนี้เนี่ยแอนนี่บลูคพูดอย่างชัดเจนเลยนะครับ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้มาก
ดูปากนะคะ เพราะมีคนมาตอบคำถามนี้ให้บ่อยมากอืม
เท่าที่ดูคอมเมนต์เวลามีข่าวแล้วมีคนมาถาม
ก็จะมีคนมาตอบให้สำหรับคนที่ชอบตอบให้
ไม่ต้องตอบแทนพี่นะเดี๋ยวพี่จะตอบเอง
เรื่องไม่เคยถึงขั้นศาล เรื่องถึงแค่การไกล่เกลี่ย
แล้วจบ แค่นั้นไม่มีการตรวจ ไม่มีการตรวจชัดเจนนะ
ไม่มีการตรวจ เรื่องไม่ถึงศาลไม่มีการพิจารณาคดี
ก็นางก็นางถึงได้บอกไงว่านางอะ
เหมือนแบบว่ามีคนมาตอบแทนนางตลอด
แต่จริงแล้วเนี่ยนางไม่เคยพูดอะไรเลย
มันไม่ได้มีการตรวจอะไรเลย

ล่าสุดวันนี้คนก็โฟกัสที่คุณเสกโลโซ
แต่ในขณะเดียวกันคนก็ไปไม่รู้จะสัมภาษณ์ใคร
ในสุดลูกชายก็ออกมาเปิดเปิดใจ แล้วนะ ออกมาพูดเลยเหรอ?
นี่น้องเสือ วันนี้น้องเสือเนี่ยเลือกที่จะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะฮะ
ทางออนไลน์ เขาพูดเลยว่าถ้าสมมุติในทำความคิดของเขาเนี่ยวัน
ขออนุญาตอ่านนะฮะยาผู้หญิงคนรอบข้างทำให้พ่อเขาเปลี่ยนไป
หรือพี่เสกเนี่ยเปลี่ยนไปผู้หญิงยาและคนใกล้ตัว เขา คนรอบ ข้าง
ทำให้ความคิดของเขาเปลี่ยนไป
เขาไม่อยู่ในที่ที่ผมและหลายๆคนอยู่
ผมอยู่ในโลกของความเป็นจริงเขาอยู่คนละโลกกับผมแล้วครับ
ก็คุยกันไม่ได้ ไม่เข้าใจกัน
ขอโทษนะที่ผมไม่ค่อยได้ตอบคำถามนี้เป็นห่วงไหม
ในฐานะลูกผมก็เป็นห่วงพ่อนั่นแหละ
แต่ผมอยู่ในจุดที่มองเขาไม่เห็นแล้ว
ไม่รู้จะคิดและจะรู้สึกอะไรต่อเขา
ผมอยากให้เขากลับมาอยู่ในโลกที่ผมอยู่กันปัจจุบันนี้
เพราะยังไงเขาพ่อก็คือพ่อ
เป็นครั้งแรกที่ลูกเขาออกมาพูดจากที่วันนี้นักข่าวเนี่ยนักข่าวไป
ลูกเขาเป็นคนที่เรียนอะไรเก่งนะฮะลูกเขาน้อง
ไม่แต่ดูเขาตอบแล้วเป็นคนมีความคิดมาก

คือผมบอกแล้วถ้าให้คุณตอบคุณตอบไม่ได้อย่างเขา
ผมกล้าพูดเลยเพราะเขาตอบดีมากนะ

จริงแต่เขาก็พูดว่าทั้งหมดวันนี้คือนักข่าวเนี่ยแห่ไปหาคุณเสก
คุณเสกให้สัมภาษณ์ใหญ่เลยแล้วก็ความรู้สึกของลูกว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าณวันนี้ถ้าสมมุติจะพูดจริงเนี่ย
ผมกับพ่อเนี่ยอยู่ คนละโลกกันแล้ว อยู่คนละโลก กัน

อยู่ในโลกของแบบว่าสิ่งที่แบบว่ามีแค่อยากผู้หญิง
วันนี้เขาอยากให้พ่อกลับมาอยู่ในโลกของเขา
แต่วันนี้ไม่เคยได้คุยกันเลยแล้วก็ไม่เคยเข้าใจกันเลย

อ้าวตกลงพี่จะเล่าข่าวนั้นหรือเปล่า?

ของรถเมย์ก่อนนะจมูกใหม่โป๊ะไปหรือเปล่า
คนนี้พี่รู้จักใช่ไหมคุณเบิ้ลอาสยาม
นักร้องแบบร้อยล้านวิวเลย
แต่ว่าเขาแอ่นอกยอมรับชัดเจนนะคะ
พักใหญ่แล้วด้วยบอกว่าไปทำศัลยกรรมจมูกมา
บางคนก็บอกว่าดูเด่นหล่อเพิ่มขึ้นมาเลย

มันอดเสียดายจมูกเดิมที่หล่อเหลา
แบบเป็นธรรมชาติของเขาไม่ได้ โก้ธีรศักดิ์

พี่รู้สึกว่าทำมาแล้วจมูกดูแบบโป๊ะไปเหรอ?

ชาวแมสหิวนะ เนี่ยดูสิไม่เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าไลฟ์
ก็แบบว่านั่งแบบว่าไลฟ์สดไปคุยไปอะไรอย่างนี้เลย

ฉันเคยเจอตัวแล้ว เป็นไงบ้างคะ?
ก็โอเคอะ เขาทำหนังของเขาเองด้วยนะ
ออนซอนเดย์ ภาษาอีสานบอกว่าประทับใจสุดๆ
ชื่นชมอย่างแรงน่าปลื้มปริ่มยินดีด้วยมาก

ผู้กำกับอย่าเพิ่งมันเหลืออีกสองนาที
ลูกผู้กำกับดังถวายกล้วยเกสนั่นสวนลุม
เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูนะคะ
จะเล่าคือเรื่องเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปี
หนุ่มจะให้อ่านไหมสิบกว่าปีที่แล้ว
พี่เกช่างแต่งหน้าคนนี้แกไปเจอนุ่มลูกผู้กำกับโดยบังเอิญ
ทันทีที่สบตารู้ว่าใช่
หลังจากนั้นก็เข้าไปในพุ่มไม้
จัดการถวายดอกบัวที่ไม่มีอยู่จริงให้ค่ะ

หลังจากเสร็จสมอารมณ์หมายก็แยกกันตามระเบียบ
แล้วยังไง ห่างไปช่วงนั้นอีกสองเดือนกว่า
พี่เกแกก็มาเดินเล่นด้าเหยื่ออีกรอบนึง
แล้วก็เจอลูกผู้กำกับคนเดิมอีกที

นะฮะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งน่ะ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งจำไม่ได้เหมือนเดิม
หลังจากนั้นก็ใช้สายตาช็อตเหยื่อเสร็จ นี่ไง
ทั้งคู่ก็จู่โจมกันให้เสร็จสมภารกิจ โอ้โห
ด้วยการใช้ปากเช่นเคย
แล้วฉันทั้งคู่ก็รีบแยกกันไป

เจออีกแล้วเหรอ นี่ดอกบัวที่สามดอกแล้วนะ วันหนึ่งพี่เกย์คนเดิม
วันหนึ่งพี่เกคนเดิมไปเที่ยวบาร์ชาวสีม่วงยัดออตกเธอ

คนเดิมถูกแล้วยังไง

อารมณ์เล่าร้อนแล้วก็เมาแอลกอฮอล์
ทั้งคู่เลยสปาร์คกันอีกแบบงง

จู่โจมเข้าไปจุ๊บปากก่อนลูกผู้กำกับ

งนะว่าเราเคยเจอกันมาก่อนเหรอครับ

กลายเป็นวันนี้อักษรที่คนเขาพูดถึงหนุ่มลูกผู้กำกับ

อ้าว ไปคุณผู้ชม
ไปแล้วลาไปก่อนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ